วันนี้อดีตตำรวจ มือปราบนะฮะที่เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ท่านรู้จักดีอยู่แล้วนี่ฮะพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร
ค่ะนี่เจ้าของฉายามือปราบขุนดงมือปราบสยามน
ตอนนี้ดังในโลกออนไลน์ นี่เห็นไหมท่านเรวัตบอกนี่เดี๋ยววิเคราะห์ให้ฟังนะ
เรื่องการตามล่าตัวเสียแป้งเนี่ยแต่ท่านเรวัตบอกผมขอเรียกไอ้แป้งก็แล้วกันนะ
ไม่อยากเรียกเสียแป้งใช่ไหมคะ ความจริงเราก็เรียกตามที่ชาวบ้านเขาเรียกก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะ
มันเป็นฉายาไปแล้วนะ นี่ฮะคือทางท่านเรวัตเนี่ยบอกว่าตัวของเสียแป้งก็คือ
นักโทษชายคนธรรมดาคนนึงนี่แหละ ไม่ได้ว่าโอ้โหมีความเก่งกาจมีวิชาอาคมอะไรหรอก
ถึงหลบหนีในป่าในเขารอดการจับกลุ่มตัวของเจ้าหน้าที่ได้
นี่ซ้ายมือเสียแป้งนะฮะตอนที่ยังไม่ได้ถูกจับกลุ่มติดคุกเป็นนักโทษนะฮะ
คือตอนที่ คือท่านเรวัตเนี่ยบอกว่าเสียแป้งก็แค่ชำนาญพื้นที่นะครับ
แล้วเชื่อว่าถ้าเกิดยังหลบอยู่ในป่าแบบนี้ไม่ออกมานะอาจจะตายเพราะยุงก็ได้นะ
นี่ฮะพลตำรวจเรวัตนะครับวันนี้นะครับก็ได้ออกมาท่านไปบรรยายพอดีนะฮะ
ในหัวข้ออาวุธศึกษาและการใช้อาวุธหลักสูตรกำนันผู้ใหญ่บ้านของวิทยาลัยการปกครองนะครับ
แล้วก็เลยพูดถึงเรื่องของเสียแป้งนะฮะบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ถือว่าทำงานกันอย่างเต็มความสามารถ
พยายามปิดล้อมตามจับกลุ่มกันอยู่ซึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่ถูกต้องอยู่แล้ว
เพราะยังไงเจ้าหน้าที่ต้องเคลียร์พื้นที่ให้สิ้นสงสัย คือว่าไม่มีก็ไม่มีจริง ค่ะ
ถามว่าต้องไล่ล่าตัวของเสียแป้งเนี่ยอีกนานหนักหน่วงขนาดไหน
แบบโอ้โหต้องเอาถึงตายหรือไม่ท่านเรวัตบอกว่าจะตายหรือไม่เนี่ย
มันอยู่ที่ว่าตัวของ ไอ้แป้งเนี่ยคิดต่อสู้หรือไม่
หากต่อสู้ก็ต้องฟาดกันซึ่งเรื่องนี้ขอออกตัวก่อนว่า
ผมเองก็ติดตามแค่ตามข่าว ตามข่าวที่มีออกมา
ซึ่งพบตรยืนยันว่าตัวของเสียแป้งยังอยู่บนเขา
เพราะเจอร่องรอยหลักฐานหลายอย่างเช่นคลื่นความร้อน
เพราะฉะนั้นก็ทำให้ตำรวจยังเชื่อว่าตัวเสียแป้งยังอยู่บนเขา
การไล่ล่าตัวคนร้ายในป่ายากขนาดไหน
ท่านพลโทเรวัตนะครับบอกว่าอย่าว่าแต่คนร้ายเลยนะ
คนหายหลงป่าเนี่ยยังใช้เวลาหลายวันในการตามตัว
แต่นี่ไล่ล่ามาเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่ว่าเจอง่าย
บางทีพอจะไปเจอไปเจอหมอบหลบมันก็หนีได้แล้ว
เพราะเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเดินมาแล้วทิ้งระยะแค่สักห้าเมตรสิบเมตรเนี่ย
ต้นไม้ก็บังหมดแล้วค่ะมันไม่ใช่ว่าโอ้โหจะเห็นกันได้ ง่าย มาถึง จุด
คือก็ยังเป็นพื้นที่ป่าที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์พอสมควร
ถูกต้องแม้จะมีทางดงทางเดินร่องทางเดินบ้าง
แต่ถ้าตัวเสียแป้งหลบอยู่แถวต้นมงต้นไม้
หลบเงียบอย่างเงี้ย ใช่เนี่ยเจ้าหน้าที่เดินมา ก้มหมอบปุ๊บ
ท่านเรวัตบอกมันก็ไม่เห็นแล้ว มองไม่เห็น
ส่วนตัวของเสียแป้งเองก็มีประวัติเคยเป็นทหารพรานนะครับ
เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ผ่านการเอาชีวิตรอดในป่า
ใบไม้ก็กินประทังชีวิตได้นี่คือสาเหตุที่ตามตัวได้ยาก
ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยเต็มที่ได้แค่หกเจ็ดวัน
แต่คนพวกนี้เนี่ยอยู่ได้เพราะถูกสอนให้ใช้ชีวิตในป่า
รู้วิธีหลบซ่อนหนีอย่างเช่นท่านเรวัตเนี่ย
ท่านบอกผมเองเนี่ยนะ ฝึกมาเนี่ยให้อยู่ในป่าอยู่เป็นเดือนก็อยู่ได้
ส่วนการแกะรอยตามล่าตัวเสียแป้งนะครับ
คนที่มีประสบการณ์ใช้ชีวิตในป่า
อย่างท่านเรวัตเนี่ยท่านบอกว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องใจเย็น
และไปเงียบเพราะเชื่อว่าทางเตียนไอ้แบบเส้นทางคนเดินเนี่ย
ตัวเสียแป้งเนี่ยไม่เดินหรอก
ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยเชื่อว่าตัวเสียแป้งอาจไม่อยู่ในป่าแล้วก็ได้
อาจจะหนีไปตั้งแต่วันแรกหรือวันที่สองที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่ก็ได้
อาจจะแบบไปสวนแนวกับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ขึ้นป่าขึ้นเขาระดมกำลังปิดล้อม

ความเป็นไปได้ก็คือมันอาจจะหลุดจากวงล้อมมาแล้ว
อย่างไรก็ตามคงต้องให้ชุดเจ้าหน้าที่
ที่ขึ้นไปชุดแรกเนี่ยเป็นคนประเมินหรือว่าพิสูจน์สถานการณ์ว่า
ร่องรอยต่างที่ไปเจอในตอนแรกเลยเนี่ยมันเป็นยังไง
แต่ก็ขอยืนยันว่าไอ้แป้งนาโนตเป็นแค่คนร้ายธรรมดาคนนึง
ไม่ได้ชะกาดชะกันที่อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เพราะแค่
ชำนาญพื้นที่ป่าเขาแถวนั้นแล้วมีพักพวกคอยช่วย
หากยังอยู่ในป่าเทือกเขาบรรทัศน์เชื่อว่าไม่นาน
จะป่วยตายไปเองเพราะยุง แล้วขอย้ำว่าไอ้แป้งไม่ได้เก่งกาจอะไร
แล้วนี่ฮะท่านก็สอนวิธี จับกลุ่มตัวด้วยนะครับ
ไอ้แป้งเนี่ยนะ ผมดูคลิปมันยิงปืนแล้วมันไม่ได้มีความชำนาญ
หรือเก่งกาจอะไรอะนะครับผู้ใหญ่บ้านก็รับมือได้
แต่ไอ้ตำรวจที่เขาเกณฑ์เกณฑ์ไปแห่ไปแล้วรถไปจอดริมทาง
พวก ไร้ประโยชน์ จะทำให้ได้คือไม่ต้องแต่งเครื่องแบบเลย
เอาเปเป้มุ้งยากันยุงและเสบียงไป แล้วก็ผูกเปดัก
เส้นทางที่คิดว่าถ้าเราเป็นไอ้แป้งเราจะหนีออกทางไหน
ไปดักตรงนั้นแหละ และบ้านคนที่รอบป่าเนี่ยจัดตำรวจนอกเครื่องแบบไปนอนเลย
อาศัยนอนบ้านนี่ก็อาศัยนอนคนอาศัยนอนคน มันโซซัดโซเซออกจากป่าได้
สิ่งแรกที่มันจะหาก็คือ เสบียง เสบียงอาหาร
ผมว่าคนจับได้เผลอๆเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
คนที่ล่องป่าเนี่ย นี่ท่านก็วิเคราะห์เอาไว้นะฮะ ค่ะ
เพราะแต่ละคนวิเคราะห์ไม่เหมือนกันเลยนะพี่อุ๋ย
วัดบอกว่าเผลอไม่อยู่แล้วเผลอสวนกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ขึ้นเขามันลงอย่าง
เงี้ยค่ะเผลอออกนอกวงล้อมของเจ้าหน้าที่ไปแล้วแต่บางคนก็มองว่ายังอยู่แหละ
ร่องรอยหลักฐานล่าสุดไงก็ยังมีรอยเท้ามีถุงขนมมีอะไรอย่างคนนี้ค่ะ
ลุงแจ้งเป็นคนในพื้นที่นะคะเคยอยู่ในป่าในเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยค่ะ
ลุงแจ้งบอกว่ายังอยู่ ลุงแจ้งบอกว่ายังอยู่ในป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์ ลุงแจ้งใช่ว่ายังอยู่
คือวันนี้คุณกั้งพัชรวรินนักข่าวของเราไปคุยกับลุงแจ้งนะคะ
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านตระตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
คือลุงเนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
เป็นทหารพรานเก่าสู้รบกับกลุ่มคอมมิวนิสต์
เทือกเขาบรรทัศน์มาก่อนลุงบอกว่า
ลุงขอพูดแค่เรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ในป่านะลุงขออนุญาตไม่ก้าว
ก่ายการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ ลุงวิเคราะห์ว่า แปด วันแล้ว เจ้าหน้าที่ยังไม่เจอตัวเสียแป้ง
แต่เสียแป้งน่าจะยังอยู่บนเขา เพราะถ้ามีทักษะการเอาตัวรอด การอยู่ในป่า
มันยืดเวลาการหลบหนีในป่าได้นานมากเลยนะ

ชาวบ้านใจดีชาวบ้านช่วยแน่

คนใต้มีน้ำใจไม่รู้หรอกเป็นใครยังไง
ลำบากมาก็ช่วยกันไว้ก่อนช่วยเหลือเอาไว้ก่อน
เป็นคนบ้านเดียวกันทำไมจะไม่ช่วย
โดยเฉพาะแค่ถ้าสมมุติขอแค่อาหารการกินพอประทังชีวิต

ไหนจะอาจจะไปเจอขนำร้างขนำเก่าของชาวบ้าน
มักจะมีข่าวของมีเสบียงไปตุนอยู่
ถ้าเสียแป้งไปเจอขนำสักจุดหนึ่งอย่างนี้

ก็ประทังชีวิตต่อได้อีกหลายวันนะ
ทีนี้ค่ะถ้านับจากวันที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่มาจนถึงวันนี้ลุงแจ้งแกบอกว่าในมุมมองของลุงนะ
แป้งยังอยู่ในป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์

ก็ยิงกันนะนะก็ว่านะ ถ้า ติดจากนั้นสองวันหรือวันหนึ่งไปเนี่ยออกจากพื้นที่ได้ แต่ถ้าว่า หลังมา
จากนั้นผมกับผมแต่ว่าเป็นผมกับผมไม่มีความสามารถ นะเพราะว่านายมันมันปิดหมดแล้ว ล้อมไว้หมดแล้ว
ถ้าจะถ้าจะออกคุณลุงหมายความว่าถ้าจะออกต้องรีบออกให้ได้ภายในวันสองวัน ถ้านานกว่านั้นคือออกไม่ได้แล้วเพราะว่า ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าในการเดินในการการเดินการเดินเรียกว่าระวัง ชีวิตด้วยจะจะตายเนี่ย
มันเดินกันไปเราไปเดินหาสัตว์ป่ามันไม่เหมือนกัน
ไม่ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรแล้วนะ
แต่เราไม่ให้เขาเดือดร้อนนี่นะ

ไม่เกินความสามารถของเจ้าหน้าที่เขา นะ ค่ะ
ก็มีอุปกรณ์ก็มีเดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีก็มีเยอะแยะ นะ

หนึ่งคือเชื่อว่าเสียแป้งยังอยู่ในป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์
สองคือเชื่อว่าไม่เกินกำลังของเจ้าหน้าที่
ในการเจอตัวและควบคุมตัวเสียแป้ง

เจ้าหน้าที่มีความสามารถเชื่อว่าจับได้
ลุงบอกว่าคือเอาจริงนะ
เทือกเขาบรรทัศน์ปลาเยอะมาก
ลุงแจ้งบอกไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรก็จับปลาได้แล้ว

ไหนจะผลหมากรากไม้คือถ้าแค่มองออกว่าอันไหนมีพิษไม่มีพิษ
อยู่ได้สบายๆเลยผลหมากรากไม้เยอะแยะ
ถ้าเป็นห่วงว่าอ้าวเดินเท้าเปล่าข้างนึง
ใส่รองเท้าข้างนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่เหมือนรอยเท้าอะ
ข้างหนึ่งแบบเท้าเปล่าข้างหนึ่งมีรองเท้าใช่ไหม
กลัวว่าน้ำจะกัดเท้าเป็นอันตรายไม่มีรองเท้าอะไรหรือเปล่า
ลุงแกเลยบอกว่าถ้ากังวลตรงนั้นนะ เสียแป้ง อาจจะเข้าไปอยู่ในถ้ำ
ถ้าไม่อยากจะเดินเท้าเปล่าไปแบบไปตรงไหนก็ไม่รู้อะ
อาจจะไปหลบอยู่ในถ้ำเป็นไปได้ถ้ำเยอะแยะ
แต่ก็ไม่ง่ายในการใช้ชีวิตในถ้ำ
ไหนจะต้องก่อไฟก่อไฟเป็นไหมล่ะ
ถ้าก่อไฟก็มีควันไฟเจ้าหน้าที่ก็เห็นก็รู้ตามไปจับอีก

ค่ะลุงแกเชื่อมั่นนะคะลุงแจ้งบอกว่าเชื่อมั่นในฝีมือเจ้าหน้าที่

คือตัวของเสียแป้งนาโนตเนี่ย อายุเพิ่งสามสิบเจ็ดปีนะฮะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้ที่กว้างขวางมีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง

เคยลงสมัครสอจอด้วยแต่ไม่ได้
แต่เขาก็ยังเตรียมตัวลงกันในพวกนี้กันอยู่แต่ว่าติดคุกซะก่อน